ผ่านวันที่สิบหกมาหมาดเองนะวันแห่งความหวังของเรานะ
ก็ยังมีเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วคุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยเพราะว่าจู่เนี่ยก็เจอกับตะเคียน
ผุดขึ้นมากลางน้ำอีกแล้วจ้า
ไปเลยดีกว่าอย่ารอช้าไปดูภาพของตะเคียนทองกันนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาพบอยู่บริเวณกลางลำน้ำแจ่มตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่จ้า
ลักษณะเนี่ยจะเป็นตะเคียนขนาดใหญ่คุณผู้ชมแบบนี้นะ
มีแบบขนาดลำต้นยาวแล้วก็สวยงามยังคงแบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเจอกับต้นตะเคียนนี้ยืนตายในลำน้ำแจ่มแห่งนี้นี่แหละ
แต่ต้นเนี่ยไม่โค้นลงมาเพราะว่ามีกิ่งคล้ายกับมือ
พยุงต้นเอาไว้อ๋อเหรอเออชาวบ้านเห็นแบบนี้แล้วโอ้ย
เกิดความเชื่อค่ะคุณครับร่ำลือกันไปว่าตะเคียนต้นนี้เนี่ย
ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์นะมีเจ้าแม่ตะเคียนทองสิงสถิตอยู่
ก็เลยพากันมากราบไหว้บางคนอ้าวเห็นแล้วใช่ไหม
เขานำผ้าสามสีผ้าแพร่ต่างมาผูกไว้ที่โคนต้นตะเคียน
เพราะว่าผูกปลายไม่ถึงมันสูง ค่ะ
แล้วที่สำคัญอ้าวดิฉันรู้
คุณจะปีนขึ้นไปผูกบนต้นตะเคียนเลยไหมล่ะก็ไม่ได้
มันก็มีเหตุผลโคนต้นกันไว้นะคะ
ไม่นานมานี้เนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่า
มีเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่งนะคะมาพบต้นตะเคียน
แล้วก็จะไปตัดไปทำเสาพระวิหารค่ะพร้อมกับเกณฑ์ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยกันตัดต้นตะเคียนครับแต่พอตกกลางคืนอืม
มีเจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันท่านเจ้าอาวาสว่าไม่อยากไปไหนอะ
จะอยู่ที่นี่เหมือนเดิมพร้อมกับขอร้องเจ้าอาวาสอย่ามาตัดเลยนะ
ทางเจ้าอาวาสก็เลยล้มเลิกการตัดต้นตะเคียน
ไปทำเสาวิหารซะเลยนี่คุณสังเกตนะ
จะมีลักษณะกิ่งเนี่ยงุ้มลงมาข้างล่าง
มือนแบบค้ำยันเอาไว้อะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะก็เลยสร้างความเชื่อความศรัทธาให้กับชาวบ้านมาก
มีคนทั้งในทั้งนอกพื้นที่เนี่ยแห่กันมากราบไหว้
มาขอพรที่ต้นตะเคียนนี้เยอะมากหลังจากขอโชคขอลาบกันไป
ก็มักจะกลับมาพร้อมกับของเส้นไหว้ค่ะ ครับ

เนื่องจากว่าได้โชคได้ลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนไปเพียบเลยนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาอีกนั่นแหละ
คุณผู้ชมนะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ถือว่าเป็นต้นตะเคียนต้นแรกในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาที่ไม่เห็นแป้ง
ใช่เพราะว่าอยู่ในน้ำ ถ้าโรยปุ๊บละลายน้ำ น้ำเลย ไม่เห็นอยู่ดี
เอามันเป็นความเชื่อนะย้ำกันตรงนี้แล้วกันว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องของประเด็นไลน์วันนี้คุณผู้ชมส่งกันมาได้เรื่อยนะ
เพราะว่าเราจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้กัน

เรื่องของการทอดหมูทอดยังไงไม่ให้ติดกัน

ต้องจบวันนี้ต้องจบต้องเคลียร์บางคนบอกว่าใช้แหทอด

ไม่ใช่ปลาจะไปทอดแหกับหมูได้ไง